คุณผู้ชมฮะมาดูครอบครัวนี้ติดเชื้อโควิดกันทั้งบ้านนะฮะ
แต่ว่ารอรับความช่วยเหลือก็เลยร้องมาที่นักข่าวของเรานะฮะ

เพราะว่าครอบครัวนี้ห้าชีวิตพ่อแม่แล้วก็ลูกชายสามคน

ก็มีทั้งพ่อลูกชายคนโตแล้วก็ลูกชายคนกลางค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางเฟซบุ๊กนะคะหลวงลื้อหนุ่มภูไทยเนี่ยเขาโพสต์

แล้วก็ถ่ายสภาพที่บ้านให้ดูนะฮะ
น่าสงสารมากนะเห็นภาพแบบนี้
ครอบครัวห้าชีวิตนี้ติดโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งเป็นชาวราชบุรีค่ะคุณผู้ชม
เขียนเอาไว้บอกว่าผมและครอบครัวรวมทั้งหมดห้าคน
มีคนพิการสามคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ยังรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่ยี่สิบกรกฎา
แล้วก็ต้องการอาหารน้ำดื่มข้าวสาร
พวกอาหารแห้งต่างมาประทังชีวิต
แน่นอนค่ะติดโควิดสิบเก้าจะออกไปหาข้าวกินที่ไหนได้
แล้วเขาบอกว่าเทศบาลมีอาหารให้ก็จริง

เพราะรู้นี่ว่าบ้านนี้ติดโควิดสิบเก้า
ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ก็เจอครอบครัวนี้ที่บอกว่าอยู่กันห้าคนนะคะ
ผู้เป็นพ่อก็คือนายวิริยะวัยห้าสิบแปดปีเป็นผู้พิการ
แม่นางยูนีอายุสี่สิบปีแล้วก็ลูกอีกสามคน
ลูกสามคนเนี่ยนะคนที่เป็นผู้พิการเนี่ยก็คือลูกคนโตนายสัตราอายุ ยี่สิบสอง ปี
กับลูกคนกลางนายศรัทธาอายุยี่สิบปีที่เป็นผู้พิการ
ลูกคนเล็กนายภูมิศิลาอายุสิบแปดปีค่ะ
ก็อยู่ในบ้านแล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากค่ะคุณผู้ชม
ผู้เป็นพ่อเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัว ผมแล้วก็ภรรยาเนี่ยนะ
มีอาชีพขายอาหารอีสานขายอยู่ที่ตลาดในตัวเมือง
แต่พอ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งตัวสามีและภรรยาคู่นี้
มีอาการเหมือนเป็นไข้เลยไปตรวจพอไปตรวจปั๊บ
ผลมันออกมา ยี่สิบ กรกฎาว่าติดโควิด แต่อย่างที่บอกค่ะ
เตียงมันหายากเหลือเกินเตียงไม่ว่างเอาทำยังไง
กลับมาที่บ้านกันมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน
แล้วพออยู่ที่บ้านมันก็ไม่ได้มีห้องหับแยกอะไรกัน
ก็เลยติดกันทั้งบ้านค่ะแล้วพอมาวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม
ตัวสามีถูกรับไปรักษาที่โรงพยาบาลคนเดียวอยู่สี่วัน
แล้วก็ย้ายไปที่โรงพยาบาลสนามวัดเขาวังอีกสองวัน
ทีนี้พออาการดีขึ้นก็ขอกลับบ้าน
ห่วงทั้งภรรยาห่วงทั้งลูก
ว่าสี่คนนั้นจะอยู่ยังไงจะหาอาหารซื้อกินยังไง
เงินที่มีอยู่ตังค์ที่มีอยู่มันก็จะหมดแล้ว
เลยมีการโพสต์ขอความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
ก็เริ่มจากแม่บ้านที่เขาไปจ่ายตลาดสด แล้วก็ไปรับเชื้อมาเขามานอนไข้อยู่ สามสี่ วัน หลังจากนั้นพวกผมก็มีอาการไข้ทั้งครอบครัวเลย

ใช่ติดเชื้อทั้งทั้งห้าคนเลยครับความเป็นอยู่เนี่ยยอมรับว่าเราลำบากเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าหาเช้ากินค่ำ
เงินทองที่เราใช้จ่ายไปแต่ละวันเราก็ใช้ไปกินไปก็ไม่มีเงินเก็บ
คุณคือการที่พ่อเนี่ยพอมีอาการดีขึ้นแล้วกลับมาขอกลับบ้านเพราะว่าห่วงอีกสี่ชีวิต
คำว่ามีอาการดีขึ้นนี่หายขาดหรือยังเพราะว่าในบ้านเนี่ยสี่คนยังติดโควิดอยู่นะคะ
แต่ว่าก็มีน้ำใจเนี่ยส่งไปถึงครอบครัวนี้เพราะว่าชาวราชบุรีก็เอาสิ่งของเอาเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยมามอบให้
ตอนนี้เขาบอกว่าได้รับความช่วยเหลือเนี่ยพอแล้วไม่ขอไม่รับการช่วยเหลืออะไรแล้ว
แล้วล่าสุดก็มีนางกมลพรเมฆพายัพสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีเนี่ยไปช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบเรื่องเอกสารการกักตัว รวมถึงจะเอาเอกเอ่อจะเอาอาหารเนี่ยนะคะ มาส่งให้วันละสามมื้อจนกว่าจะรักษาหาย
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผู้ป่วยโควิดคือคนที่จะไปช่วยเหลือ
นักข่าวที่ไปทำข่าวเองก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเป็นผู้ป่วยโควิดอยู่นะคะ ใช่นะครับ